ส่วนเรื่องที่ต้องพูดถึงกันนั่นก็คือเรื่องของวันแข่งจริงเนี่ย
ทีมไหนจะใส่สีแดงเพราะว่าทั้งคู่นั้น ชุดเจ้าคือสีแดง
ใช่ครับ นะครับเดี๋ยวมาว่ากันว่าใครจะใส่สีแดงในวันแข่งขันจริงนะครับ
ก็เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับ
เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับที่สนามบินดอนเมือง
ก่อนที่จะแข่งขันศึกแดงเดือดวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้นะครับ
เวลา ยี่สิบนาฬิกาที่ราชมังคลากีฬาสถาน
จริงแล้วกำหนดการที่จะลงเนี่ยเก้านาฬิกาสิบเก้านาที
แต่ว่าแฟนบอลปีศาจแดงนั้นก็มารอต้อนรับกันอย่างหนาแน่นเลยนะครับ
ก็นำมาโดยเอริกเทนฮาร์กนะครับแฮร์รี่แม็กควาย

ไม่ได้มีการสัมภาษณ์ให้กับผู้สื่อข่าวแต่อย่างใด
ก่อนที่จะมุ่งหน้าออกจากสนามบินไปทางโรงแรมที่พักนะครับ
จากนั้นก็จะลงซ้อมแบบปิดในช่วงเย็นทันทีนะครับ
กุนซือของทีมก็วางแผนการซ้อมไว้ประมาณ หกถึงเจ็ด เซสชั่นด้วยกันนะครับ
อย่างไรก็ตามครับมีสีสันเล็กน้อยครับ
ยังมีแฟนบอลลิเวอร์พูลครับ สองคนด้วยกันครับ
แม่ มารอต้อนรับปีศาจแดงด้วยแล้วก็มีป้ายผ้ามาชูนะครับ

เพราะว่ามันก็เป็นช่วงปรีซีซั่นที่แน่นอนต้องเตะเอาจริงอะ
เรื่องของสีสันนอกสนามแล้วกันนะครับก็ไม่มีอะไรให้พูดถึงกันมากมายนะครับ
ขณะที่ นายวินิต เลิศ รัตนชัยนะครับ หัว เรือใหญ่ การจัดงานครั้งนี้เพิ่งจะออก มาเมื่อสองวันก่อน เท่านั้นเองนะครับเพราะ ฉะนั้นก็ ก็ตกลงกันว่า
ก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าชุดแข่งขันที่ทั้งสองทีมจะใส่แข่งขันกันเนี่ย
ปกติแล้วทั้งสองทีมนั้นจะใส่สีแดงเหมือนกันนะครับแต่ว่าเสื้อแข่งขันแบ่งออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งเพิ่งจะตกลงกันไปแล้วก็แจ้งมาเมื่อประมาณสองวันที่แล้วนะครับ โฮมทีมจริงๆทั้งสองสโมสรก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่า แมนเชสเตอร์ขอเป็นทีมเหย้านะครับลิเวอร์พูลขอเป็นทีมเยือนเพราะว่าจะมีการ เปิดตัวชุดทีมเยือนใหม่ของลิเวอร์พูลด้วย
แล้วก็เปิดตัวชุดทีม ทีมเหย้าใหม่ของแมนเชสเตอร์นะครับก็เพิ่งจะออกมาเมื่อสองวันก่อนเท่านั้นเองนะครับวันนี้ก็เขาตกลงกันว่าขอเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนแบบมีความสุขที่สุดครับก็พูดอย่างนั้นครับ ครับ
กับทางเมลเบิร์นวิกตอรี่คริสตัลพาเลซแล้วก็แอสตันวิลล่านะครับแล้วก็ สิบสอง กรกฎาคมนี้เนี่ยจะเป็นการคุมทีมนัดแรกของ
เดี๋ยวดู สามสิบเอ็ด คนนะครับที่เดินทางมา
ลุยศึกแดงเดือดที่ไทยนะครับผู้รักษาประตูสี่คนด้วยกันก็มี
กองหลังสิบเอ็ดคนนี้ก็มาฟูลเลยนะครับ